ไม่ได้มีเรื่องกันนะครับเละตามระเบียบครับ
โดนทั้งไข่ทั้งของเละเทะไปหมดครับ
แล้วก็มีคนที่โดนหางเร่ไปด้วยนะครับ
ทั้งชนะทิพย์สงกระสินกัปตันทีมและธนาศิษย์ศิริพลาครับ
เละเลยครับเจชนะทิพย์
จากความสนุกนะครับโปรแกรมที่ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับของทีมชาติไทยนะครับ
ก็ยังต้องติดตามกันต่อนะครับถึงแม้พวกเขาจะเล่นกันแบบนี้แต่มีความมุ่งมั่นและมีความสามัคคีมากครับ
นี่คือสองประสานนะครับทั้งธนาศิษริพลาแล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินนะครับมีโอกาสได้เล่นคู่กันแน่
แกรมของทีมไทยนะครับในวันนี้ช่วงเช้าจะมีการปั่นจักรยานตามเส้นทางธรรมชาติ
เพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ถือเป็นการพักผ่อนเต็มวันรวมทั้งสองนักเตะที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ
อย่างมีโชคมหาสารนุกูลจะไปแข่งฟุตบอลในฐานะตัวแทนของโรงเรียน
พร้อมกับฉลองคริสต์มัสเช่นเดียวกับทิสตองโดครับลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส
ก็จะกลับไปฉลองกับครอบครัวก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ที่ในโลกโซเชียลเริ่มกันที่อินสตาแกรมนะครับของซิโก้มีการโพสต์ภาพ
พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้กับรัฐกรชิมพาลีทีมงานสตาฟรวมถึงจ่าปุ้ย
เจ้าหน้าที่ประจำทีมหลังจากเซอร์ไพรส์วันเกิดไปเมื่อวาน
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินนะครับก็ได้โพสต์อินสตาแกรม
แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ความสนิทสนมกับธนาศิษย์เจ้าของฉายาเตาดินโย
ในการแข่งขันปริโอลิมปิกครั้งนี้เขาบอกเลยนะครับว่าจะได้เห็นเมซี่ไทย
กับโรนันโยของไทยประสานงานกันอย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะครับ
ทีมชาติไทยช่วยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมีโปรแกรมในการทำศึกโอลิมปิกที่กาต้า
เกมแรกเจอกับสาวดีอาราเบียในวันที่ สิบสาม มกราคมต่อด้วยการเจอกับญี่ปุ่นครับ
วันที่สิบหกและปิดท้ายกับเกาหลีเหนือนะครับวันที่สิบเก้ามกราคมทั้งสามเกม
แข่งขันที่สนามแกรนฮามาสเตดียมอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนักเตะไทย
และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ทางไทยรัฐทีวีครับ